มาดูเรื่องหลอนกันหน่อยดีกว่าไม่ได้เล่านานแล้วนะคะ
เป็นเรื่องหลอนในแคมป์คนงานคัดแยกแมงกระพุนที่อำเภอละงูจังหวัดสตูน
อยู่ดีผู้หญิงคนนึงค่ะก็เป็นลมแบบวูบไปเลย
แล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่องเอาแต่ร้องไห้เอาแต่กรีดร้องค่ะ
ใครพามา ฮะ อยากไปอยู่ด้วย ฮะ อยากไปอยู่ด้วย แล้วมาโยทำเลยมาโยคนละเทกันแล้ว อะไรนะเขาว่าอยากไปอยู่ด้วย ไปอยู่ด้วย ใครพามา ใครพามาใครพามา ไม่รู้ มา

ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ในบ้าน บ้านไหน ตรงไหนบอกเลยบอกเลยใช่ไหม โยเตต้นใจ ต้นไทรไหน
ผู้หญิงคนนี้ค่ะขอใช้นามสมมุตินะคะเรียกเธอว่าน้องเอก็แล้วกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานที่พักคนงานรับจ้างคัดแยกแมงกระพุน
ที่ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูน
ห่างจากโบราณสถานบ่อเจ็ดลูกห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง
ทุกคนก็ตกใจกำลังทำงานกันอยู่ อยู่ดีน้องเอวูบล้มแล้วก็ร้องแบบนี้
เพื่อนร่วมงานกับชาวบ้านก็ช่วยกันพยุงร่างไปนอนบนแคร่ที่เต็นต์ที่พักคนงาน
แล้วก็ถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไรแต่ยิ่งร้องดังขึ้นเรื่อยเลยอะ
ยิ่งถามยิ่งร้องแล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนไม่ใช่คนเดิม
ชาวบ้านก็เลยถามเปลี่ยนคำถาม มาจากที่ไหน ต้องการอะไร ทีนี้ได้คำตอบค่ะครับ อืม
เธอตอบว่ามาจากต้นไทร อยากไปอยู่กับมัน ไปอยู่ต้นไทรเหรอ
ชาวบ้านก็ถามอีกบอกว่าจะไปอยู่ทำไม ไปอยู่ด้วยไม่ได้เท่านั้นแหละ
กรีดร้องขึ้นมาเหมือนไม่พอใจ แล้วเป็นอาการแบบนี้อยู่นานนะคะ
ยี่สิบกว่านาทีนะคะแต่พอมีเสียงฮาซานจากมัสยิดที่อยู่ใกล้ใกล้อะ
หลังจากนั้นเธอก็สงบลงอย่างไม่น่าเชื่อเสียงอาซานก็คือเสียงเชิญชวนให้
ละหมาดนะคะให้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของพี่น้องชาวมุสลิม
พอเธอสงบลงปุ๊บ ก็ประสานรถฉุกเฉินของอบตปากน้ำมารับตัวไปส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าน้องคือหมดสติไปเลย
เจ้าของที่ตรงนั้นค่ะนางสาวเจ๊หยัน
บอกว่าช่วงสามทุ่มยี่สิบเก้าเมษายนน้องผู้หญิงคนนี้คนเดียวกันเลย
เคยมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยทำงานอยู่เห็นเงาดำอะไรก็ไม่รู้คอยตามเขาอยู่เรื่อย
ตามตลอดเลยเคยเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วนะคะ
แต่กลายเป็นว่าเมื่อวานก็เกิดอาการกรีดร้องแล้วก็วูบหมดสติไปเลยอะค่ะ
เขาบอกว่าไงบ้างเมื่อกี้ที่เข้า มาเขาบอกว่าอยากจะมาอยู่กับเขา โอ้

ก็มาจากต้นไสไง เขาอยู่ที่ต้นไทร
เหตุการณ์อย่างนี้เคยเกิดขึ้นที่นี่ไหมมะ
เคยเกิดขึ้นแต่ว่าเกิดขึ้นมีเสียงแกว่งเปลูกและก็เด็กร้องที่ต้นไทร
หยันแกบอกว่าความเชื่อส่วนตัวนะ
ครับ แกเชื่อว่าน่าจะเป็นสัมภเวสีที่อยู่ในต้นไทรข้างบ้านร้างริมคลองเข้าสิงร่างน้องเอ เหรอ
แล้วน้องก็อาจจะแบบเหนื่อยล้าจากการทำงานจิตอ่อนสัมภเวษีก็เลยสิงร่างได้ง่าย
หยันเลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอารถแบ็คโฮลมาขุดต้นไสทิ้งเลย

เนี่ยค่ะแต่ก็ต้องทำพิธีให้ถูกต้องก่อนต้องขอคำมาอะไรกันก่อน
ส่วนคนงานที่เคยร่วมงานด้วยกันนางสาววันนิพาอายุสามสิบห้าบอกว่า
ก็เคยมีอาการแปลกเหมือนกันนะวูบเหมือนจะอาเจียนสองครั้ง
ก็น่าจะเป็นพลังงานลี้ลับอะไรบางอย่างแหละ
พออธิษฐานปุ๊บรู้สึกดีขึ้นเลย
เหมือนจากแบบอาการที่แบบจะวูบจะเป็นลมมันดีขึ้นเลย
นางสาวสุรยาอายุสิบเก้าปีเป็นเพื่อนของน้องเอนามสมมุตินะคะที่มีอาการแปลกๆ
เธอก็บอกว่าเธอกับเพื่อนยี่สิบกว่าคน
มารับจ้างคัดแยกแมงกระพุนที่นี่ได้เดือนหนึ่ง
ก็ไม่เห็นอะไรผิดปกตินะ
แต่ก็รู้สึกสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
ยิ่งชาวบ้านมาเล่าให้ฟังว่ามีสัมภเวสีอาศัยอยู่
ก็เชื่อก็ไม่เคยลบหลู่ค่ะ
แต่สุดท้ายน้องเอก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะพี่อุ๋ย
ก็ส่งโรงพยาบาลไปเพราะหมดสติไปเลย

เดี๋ยวถ้าขุดต้นไสอะไรเสร็จจริงก็จะได้รู้กันแหละ
ใช่ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรที่น้องมีอาการแบบนั้น
จะยังมีคนเป็นอาการแบบนี้อีกไหมทุกผู้ชม